ซื้อของออนไลน์ ใช่ซื้อของออนไลน์ดูซีรีส์

ทีนี้ทางกศธชก็เห็นเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้
แล้วก็เลยอยากจะสนับสนุนนโยบายของรัฐ

เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ
ก็มีคนมาลงทะเบียนเยอะเลย สาม ล้านเลขหมายนะคะ

เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
เปิดเผยว่าหลังจากที่กสทช มีมติสนับสนุนนโยบายของรัฐ
เรื่องของการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ก็ให้ประชาชนได้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มบนมือถือ
แล้วเมื่อวานนี้ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่แปดโมงเช้า
ปรากฏว่ามียอดผู้ลงทะเบียนวันแรกสามล้านเลขหมาย
ใน สาม ล้านเลขหมายนี้ก็แบ่งเป็นเติมเงินเนี่ยสองล้านเลขหมาย
แล้วก็แบบรายเดือนอีกหนึ่งล้านเลขหมาย
ต้องย้ำนะคุณผู้ชมคือใครที่ดูอยู่
บางคนบอกว่าเอ๊ะฉันจะต้องรีบกดรับสิทธิ์หรือเปล่า
ยังไม่ต้องรีบใจเย็นคุณผู้ชมไปเช็คก่อน
เน็ตของคุณผู้ชมจะหมดหรือยัง
แต่ถ้าเกิดว่าเน็ตยังไม่หมดยังไม่ต้องรีบเติม
พอเน็ตใกล้จะหมดแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่อยมากดรับสิทธิ์
เพราะว่าเขาสามารถมีเวลาให้กดรับสิทธิ์
จนถึงสามสิบเมษายนก็จนเที่ยงคืนเลยค่ะ
นี่เพิ่งวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ แล้วก็คุณสมบัติ
คนที่จะได้รับเน็ตฟรีเนี่ยกสทชกำหนดเอาไว้

ไม่ว่าคุณจะถือเบอร์โทรศัพท์กี่เบอร์
อาจจะมีหลายเครื่องบางคนมีหลายค่าย
แต่คุณผู้ชมต้องเลือกรับเพียงหนึ่งสิทธิ์
แล้วผู้รับสิทธิ์ก็จะต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้น
แล้วก็ไปลงทะเบียนซิมเปิดเบอร์ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม นะคะ
ทีนี้คนที่ไม่ได้เข้าเกณฑ์ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างเลยค่ะ
บางคนเนี่ยใช้แพ็คเกจอินเทอร์เน็ตที่มันเกิน สิบ กิกอยู่แล้วครับ
ไม่จำกัดอยู่แล้วไอ้ตรงนี้ก็จะไม่ได้เพิ่ม
รวมถึงคนที่จดทะเบียนในนามนิติบุคคลก็จะไม่ได้นะคะ
วิธีการที่เราจะไปลงทะเบียนจะไปรับสิทธิ์ทำยังไง
เดี๋ยวแคปหน้าจอของไทยรัฐอันนี้เอาไว้ให้ดีเลยนะคะคุณผู้ชม
อันดับแรกคุณผู้ชมกดดอกจันทร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันทร์
แล้วก็ตามด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักก่อน
หลังจากนั้นคุณผู้ชมกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก

หลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยรออย่างเดียวค่ะ
แต่เมื่อวานแต่เมื่อวานผมก็รอนานเหมือนกัน

บางท่านเมื่อวานเท่าที่เราสอบถามบางท่านก็ลงทะเบียนไปนานนะ
คือต้องรอนิดนึง คนอาจจะเยอะลงทะเบียนกันเยอะนะฮะ คือคนอาจจะเยอะแหละอืม
คุณผู้ชมใครที่ลงทะเบียนได้แล้วบอกกันมาหน่อยนะคะ
ผ่านทางไลน์หน้าจออันนี้คือสำหรับโทรศัพท์มือถือ
เอานี้นิดหนึ่งถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วคุณไม่ได้รับสิทธิ์นะ
เขาจะเขียนตอบกลับมาบอกว่าคุณไม่สามารถรับสิทธิ์ได้
จากข้อมูลเบอร์ของคุณไม่อยู่ในเกณฑ์ที่รัฐบาลกศธชกำหนด
หรือไม่จำกัดไม่ได้เปิดใช้งานตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมอะไรเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าถ้าอันไหนได้รับสิทธิ์เขาเขียนว่า
ใช้งานได้ สามสิบ วันจากรัฐบาลสำนักงานกสทชและค่ายนะ

ลงทะเบียนรับเน็ตฟรีเนี่ยง่ายมากเลย
แล้วก็ข้อความที่เขาส่งกลับมา
ที่คุณได้เริ่มใช้เน็ตฟรีเขาจะติ่งท้ายไว้นิดหนึ่ง
ขอให้คุณใช้เน็ตอยู่บ้านอย่างปลอดภัย
ก็ใช้เน็ตให้มีความสุขกันนะคะ
นี่คือของคุณสืบสกุลแปลว่าของคุณจ่ายรายเดือน
แต่เดือนนึงไม่ถึงสิบกิกใช่ไหม

แต่แนะนำว่าถ้าใช้เยอะเนี่ยคุณเปลี่ยนแพ็คเกจที่เหมาะสม
กับการใช้งานน่าจะ อันนี้สำคัญที่สุดนะ

คือเน็ตบ้านเขาจะอัพสปีดให้เป็น หนึ่งร้อย เมกะไบต์ทันที
ตั้งแต่ สิบ เมษายนเป็นต้นไประยะเวลา สามสิบ วัน

มีผู้ที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์นี้ทั้งหมด สามสิบ ล้านเบอร์
อัพสปีดเน็ตบ้านประมาณสองล้านครัวเรือนนะคะ
สำหรับเน็ตบ้านเราไม่ต้องทำอะไรเลย
เขาอัพให้แบบออโต้เลยนะคะ
แต่ยังไงก็เอาไปใช้ให้ทางที่เกิดประโยชน์แล้วกัน
ใช่นะคะไปขาขายออนไลน์ไปประชุมทำงงทำงาน
ให้มันเป็นประสิทธิภาพที่ดีหน่อย